เอาชนะราชบุรีไปสองประตูต่อศูนย์
ก็มีโอกาสค่อนข้างจะสดใสมากนะครับ
ถึงตรงนี้ก็โอกาสสดใสเลยนะครับ
สำหรับทีมปราสาทสายฟ้านะครับ และในบ้านนะครับ
ก็พบกับทางราชบุรีนาทีสามสิบสองครับ มีจังหวะจุดโทษนะครับ
บุรีรัมย์นำก่อนหนึ่งศูนย์นะครับจากนั้น ช่วงท้ายเกมนาทีเก้าสิบเอ็ดนะครับ
พีรดลฉ่ำรัศมีครับ ปั่นฟรีคิกเข้าไปอย่างสุดสวยเลยนะครับ
จบเกมบุรีรัมย์นั้นเอาชนะราชบุรีไปสองต่อศูนย์นะครับเก็บเพิ่มเป็นห้าสิบสี่แต้ม
บุรีรำคว้าได้อีก๗คะแนนก็จะคว้าแชมป์ไทยลีกสมัยที่๘ทันที
เริ่มมานาทีที่สามสิบเจ็ดนะครับรุ่งรัฐภูมิจันทึกจ่ายให้ชนะนันต์ป้อมบุภา
ก่อนที่จะจบ ครึ่งแรกครึ่งหลังแม้ว่าจะเหลือสิบคนนะครับ
สุดท้ายบอลเนี่ยมาเข้าทางสุมัญญาปุริสาย ยิงทีมเก่าเข้าไปนะครับ
ตีเสมอเป็นหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ
แล้วก็ช่วงเวลาที่เหลือเนี่ยก็ไม่สามารถจะทำประตูเพิ่มกันได้นะครับ
แบ่งแต้มกันไปทีมละหนึ่งคะแนนนะครับ
ดับสองผลการแข่งขันอีกสองคู่เมื่อวานนะครับ
แล้วก็ประจวบนั้นยังฟอร์มแรงนะครับเปิดบ้านเอาชนะการท่าเรือที่เปลี่ยนโค้ชนะครับ
แต่ก็ยังไม่ดีขึ้นไปหนึ่งต่อศูนย์นะครับ
ส่วนเกมไทยลีกวันนี้มีคู่ใหญ่หนึ่งแมชนะครับ

ไม่แพ้ใครในหลีกมาแล้วเจ็ดนัดติด
ฟิลตัวรับชาวกาน่าที่ติดทดแบนจากการโดนใบเหลืองครบสี่ใบนะครับ
จะให้สิทธิโชคทัศนัยนั้นลงทำหน้าที่แทน
ส่วนตัวหลักที่เหลือก็ยังอยู่กันครบนะครับ
นำโดยสินทวีชัยหาทัยรัตนกุลนะครับ
ที่เกมที่แล้วนี่โอ้โหเซฟน่าดูเลยนะครับ
ที่จะพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมนะครับ
ส่วนเมืองทองนั้นเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับเชียงรายหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ

ขณะที่ตัวหลักคนอื่นก็อยู่กันครบ
ดูโปรแกรมวันนี้ครับยังมีคู่ที่น่าสนใจอีกสองคู่ด้วยกัน
สมุทรปราการซิตี้พบกับนครราชสีมา

พบกับหนองบัวพิชยะ เอฟซี นะครับ
ทั้งสองคู่นั้นแข่งขันเวลาหกโมงเย็นครับ ครับ